วันนี้ได้ข้อยุติแล้วจากสำนักงานกกต.
ว่ายึดสูตรเดียวตามที่สำนักงานกรกต.
เคยเสนอไว้ต่อคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

ประกอบกับเจตนารมณ์ของระบบการเลือกตั้ง
ที่ให้ความสำคัญกับทุกคะแนนเสียงของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ซึ่งทางสำนักงานได้ปรึกษาและแจ้งต่อกรรมการกรกตให้รับทราบ

ที่ได้รับการจัดสรรจำนวนสอสอบัญชีรายชื่อ

ตามผลคะแนนรายเขตที่เปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
แต่อาจเปลี่ยนแปลงหากผลคะแนนของหน่วยเลือกตั้ง
ที่กรกตสั่งให้นับคะแนนใหม่สองหน่วย
และสั่งให้เลือกตั้งใหม่หกหน่วยเสร็จสิ้น
เพราะต้องนำผลคะแนนรวมมาคำนวณอีกครั้ง
นอกจากนี้กรกตได้กำหนดวันเลือกตั้งใหม่ของหกหน่วยในห้าจังหวัดแล้ว
คือ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้
ซึ่งนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกต.
ได้ออกประกาศกรกตเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การลงคะแนนใหม่
โดยให้ผอประจำเขตและกรรมการประจำเขตเลือกตั้ง
ที่ได้รับการแต่งตั้งไว้แล้ว
ทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งเช่นเดียวกับวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
พร้อมออกประกาศหลักเกณฑ์และวิธีการนับคะแนน
ในสองหน่วยเลือกตั้งของจังหวัดขอนแก่น

โดยให้กรรมการเขตเลือกตั้งแต่งตั้งกรรมการนับคะแนนใหม่

มีอำนาจประกาศกำหนดวันเวลาและสถานที่
เปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกหลังการเลือกตั้ง
พร้อมรับเสียงวิจารณ์การทำหน้าที่
แต่ยืนยันภารกิจสำคัญของกรกต.
คือการทำให้การเลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรม
สืบสวนสอบสวนทุกข้อร้องเรียน
แม้ขณะนี้มีเกือบสามร้อยเรื่อง
ประกอบกับที่กรกตสั่งให้นับคะแนนใหม่และเลือกตั้งใหม่
ล้วนมีผลต่อคะแนนที่จะนำมาคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
แต่ยืนยันสูตรการคิดคำนวณมีเพียงวิธีเดียวตามรัฐธรรมนูล

ขออย่าเพิ่งคิดไกลต้องยื่นสารรัฐธรรมนูลตีความ
ว่าหน้าที่ไหนเป็นของสำนักงาน หน้าที่ไหนเป็นของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ถ้าเป็นหน้าที่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งต้องทำ
เรายินดีที่จะมาพูดคุยกับท่าน
หรือจะให้แจกข่าวเป็นลายลักษณ์อักษร

เช่นนี่นะกำลังจะพิสูจน์ว่า
สุจริตและเที่ยงธรรมจริงหรือไม่
เราไม่ได้ลอยตัวเลยนะฮะเราทำงานตลอดครับ
ท่านคะถ้าอย่างนั้นในการใช้สูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์นะคะถ้าใช้ตามของกรท โทษนะฮะ

วิธีคำนวณเป็นไปตามที่รัฐธรรมนูล
และกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษ

ร้อยยี่สิบเก้า กำหนดไว้ครับ ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดกรณี overhang นะคะแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องกระจายสัดส่วนไปให้พรรคที่ได้คะแนนไม่ถึงเจ็ดเจ็ดหมื่น นี่คือ
นี่คือสิ่งที่กฎหมายจะกำหนดไว้ใช่ไหมครับ
เราทำตามนั้นหมดทุกอย่างฮะ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี

นักศึกษาซึ่งรวบรวมรายชื่อถอดถอนกรกต.

และไม่ทราบว่าที่ผ่านมาเคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้หรือไม่
ขณะเดียวกันย้ำว่าในขณะนี้จะถอดถอนใครไม่ได้
เพราะรัฐธรรมนูลไม่ได้กำหนดไว้
ไม่ว่าจะเป็นกรกตหรือผู้บัญชาการทหารบก
และเชื่อว่าการเข้าชื่อถอดถอนอาจมีผลทางจิตวิทยาเท่านั้น
ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ไม่ห่วงการรวบรวมรายชื่อถอดถอนผู้บัญชาการทหารบก

ที่ไม่สามารถล่ารายชื่อถอดถอนได้
และส่วนตัวคงไม่ต้องให้กำลังใจอะไร
เพราะที่ผ่านมาผู้บัญชาการทหารบก
มีเจตนาดีที่อยากให้บ้านเมืองมีความสงบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน